เรื่องของขโมยขโจรแล้วก็ความรุนแรงในสังคมนะครับ

แต่ว่าคราวนี้มาดูเรื่องขโมยขโจรก่อนละกันคุณผู้ชม
คราวนี้โจรซีฟู้ดหัวขโมยซีฟู้ด

โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

คือบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายเขาเข้ามา
แล้วเห็นไหมที่จอดอยู่เป็นรถแท็กซี่สีเหลือง
แล้วก็มาจอดอยู่ริมข้างทางหลังจากนั้น
เข้าไปดูสิตักกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในร้าน
แล้วก็นี่ยกอะไรไปด้วยเนี่ย ยกอะไรฮะหลายอย่างอะคุณ
ใช่ค่ะก็พอเอาข้าวของพวกนี้อันนี้ทีวีใช่ไหม

เออพอหลังจากนั้นก็ขึ้นแท็กซี่สีเหลืองอะค่ะขับหลบหนีไป
จุดที่เกิดเหตุร้านนี้คือร้านอาหารตั้มเอเชียซีฟู้ด
ที่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีนั่นเองค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านคือนายอนุชาแก้วแก้มจันทร์
ก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นสองครั้งละ
มูลค่าความเสียหายกว่า สองหมื่น บาท
ทีนี้ชุดสืบสวนเขาก็ต้องลงพื้นที่ค่ะไปเก็บข้อมูล
หาตัวว่าคนร้ายลายนี้เขาขับแท็กซี่สีเหลืองไปตรงไหนต่อ

จนรู้ว่าคือนายยุทธศักดิ์ทองพลอยอายุ สามสิบเก้า ปี

ก็ไปจับตัวได้ที่หน้าบ้านเช่า
ถนนสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองที่นนทบุรีนี่แหละ
นี่ดูสิไปดูในห้องเจอของกลางเพียบเลยค่ะ
เจออะไรบ้างโทรทัศน์เอ่ยรถจักรยานพัดลมเพดาน
ในตู้เย็นเมื่อกี้ที่เห็นว่าแบบเยอะนะ

แต่เป็นตู้เย็นในห้องพักเขาคุณผู้ชม
คือกุ้งปูปลาพวกนี้

ทีนี้จากการสอบสวนผู้ที่ก่อเหตุ
ก็คือนายยุทธศักดิ์ก็สารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
ทำแบบนี้มาแล้วเกือบสิบครั้ง
ไม่ได้เอาข้าวของพวกนี้ไปขายต่อนะ
แต่ขโมยมาเนี่ยพวกทีวีรถจักรยานเนี่ยเอามาไว้ใช้เอง

เขาบอกว่าอาหารทะเลเนี่ยเอามาให้ลูกกิน

ระเวนก่อเหตุทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร
นนทบุรี ปทุมธานี
ดังนั้นคุณผู้ชมเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิด
คือมันเห็นเป็นบางมุมของหน้าเขา
บ้านไหนร้านไหนที่สงสัยว่าผู้ชายคนนี้
นายยุทธศักดิ์จะไปก่อเหตุ

ที่สพรัฐนาธิเบศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

เพราะว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่ามีผู้เสียหายเพิ่ม

ไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมที่อายุทยา
คราวนี้คนร้ายจะเข้าไปขโมยแป้งโรตี
แต่ว่าโชคดีนะเอาอะไรไปไม่ได้

ร้านแสงอรุณขายวัตถุดิบพวกทำโรตีสายไหม
ที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ

อยู่ติดกับย่านขายโรตีสายไหม
แล้วคุณก็รู้ว่าอายุทยาเนอะโรตีสายไหมเขา

ทีนี้เจ้าของร้านคือคุณพี่อุกฤษ
ผู้พัฒนภงก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น

แล้วก็ปิดประตูเหล็กม้วนหน้าร้านเอาไว้

เพราะว่าตอนเช้าต้องตื่นไปซื้อของไง
ทีนี้ลูกชายนั่งทำงานอยู่หน้าคอมอยู่ด้านล่าง

แต่ว่าตอนประมาณสักตีสามได้ยินเสียงผิดปกติ
เอ๊ะเสียงอะไรนะมันกึกกักกึกกัก

พอออกไปดูปุ๊บไม่เจอคนนะคุณผู้ชม
เจอน้ำตาลทรายสามกระสอบเจอน้ำมันพืชหนึ่งรัง
เจอแป้งสาลีอเนกประสงค์สามรัง
รวมแล้วสี่พันกว่าบาทคือตั้งอยู่ข้างนอกนี้
คือพ่อเขาก็รู้ไงว่าเอ๊ะของมันไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้

ก็เลยคิดว่าคนร้ายน่าจะเอามาวางไว้
คือหยิบมาแล้วแหละกำลังจะขโมย
แต่พอคนร้ายได้ยินเสียงลูกชาย
ได้ยินเสียงเจ้าของร้านก็คงหนีไปทิ้งของไป
โชคดีนะอันนี้ยังได้ของคืนแล้วก็ไม่ถูกคนร้ายทำร้าย
หลังจากนี้คุณพี่อุกฤษคงจะต้องดูเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ล็อกเลิกประตูบ้านประตูร้านอะไรให้ดีมากยิ่งขึ้น